คุณผู้ชมพามาดูกรณีนี้ตำรวจที่บุรีรำนะฮะ
กุฏิที่วัดแห่งหนึ่งเพื่อไปจับพระ
เพราะว่าทราบว่าพระเสพยาเสพติด

คืออาตมาเป็นคนขี้เกรงใจโยม
ก็มีโยมคนนึงเอายาเสพติดมาถวาย
อาตมาเกรงใจ
ไม่รับก็ถือว่าเป็นการขัดศรัทธา
โยมอุตส่าห์นำมาถวายอาตมาก็เลยรับมาเสพ
อ้าวโดนจับเลยนะฮะ นี่แหละครับ อืม
โดยทางด้านของพระอธิการทองดีนรเทโวอายุ เจ็ดสิบห้า ปี
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านโคกเมืองหมู่เจ็ด
ตำบลสแก่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำนะฮะ
ท่านนี้เป็นผู้แจ้งตำรวจสพสตึก
ให้มาตรวจสอบพระลูกวัดของท่านเอง เพราะว่าพระลูกวัดเนี่ย
มีพฤติกรรมผิดปกติเกรงว่าพระลูกวัดเนี่ย
จะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งผิดกฎหมาย ทีนี้ครับ
ตำรวจสพสตึกบุรีรำก็ได้รับการแจ้งจากท่านเจ้าอาวาสแล้ว
ก็นำกำลังพร้อมอุปกรณ์ในการตรวจหาสิ่งเสพติดเนี่ย
ไปที่วัดบ้านโคกเมืองเลยตามที่เจ้าอาวาสวัดแจ้งไว้
แล้วก็ไปตรวจสอบที่กุฏิหลังหนึ่งภายในวัด
พบพระธวัชชัยของเลิศอายุ สี่สิบห้า ปี พระลูกวัดนะครับ
กำลังนั่งเล่นอยู่บริเวณลานวัดทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ขอ
ในการตรวจปัสสาวะของพระรูปนี้นะครับโดยพระธวัชชัย
ยอมให้ตรวจโดยดี และผลการตรวจเป็นไงรู้ไหมคุณ ค่ะ
พบปัสสาวะเป็นสีม่วงครับ พันตำรวจโทสามารถ
หมายสมรองผู้กำกับการสภ.สตึกนะครับจึงได้แจ้งให้ผู้ใหญ่บ้าน
และคณะกรรมการวัดมาร่วมกันหน่อยมาเป็นพยาน
ที่จะเข้าไปค้นภายในกุฏิไปดูซิว่ามียาเสพติดไหม
แล้วก็แสงความบริสุทธิ์ต่อหน้าคณะกรรมการวัดพอเข้าตรวจค้นแล้วนะฮะ
ในห้องของพระธวัชชัยไม่พบยาเสพติดแต่อย่างใดนะครับ
แต่จากการสอบสวนพระธวัชชัย พระธวัชชัยเนี่ยให้การบอกว่าได้เสพยาจริง
ก็เลยมีการนำไปศึกก่อนนะฮะนำพระธวัชชัยไปศึก
เนื่องจากผิดวินัยร้ายแรงนะครับแล้วก็นำตัวไปสอบสวนต่อ
เพื่อขยายผลที่สพสตึก นายธวัชชัยนี่กลายเป็นนายแล้วนะ
สรรพนามจากพระกลายเป็นนายแล้วนะฮะนายธวัชชัยเนี่ยก็สารภาพบอกว่าที่ผ่านมา
เคยถูกจับคดีครอบครองยาเสพติดยาบ้าจำนวน สิบห้า เม็ดมาแล้วครั้งหนึ่ง
หลังจากพ้นโทษก็เข้ามาบวชเป็นพระหวังจะกลับตัวกลับใจครองพระเหลือง
จะไม่ขอไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก อืม
กระทั่งมีวันหนึ่งมีโยมรายหนึ่งชื่อนายไก่
อายุประมาณสักสามสิบปีเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านนี่แหละ ค่ะ
นำยาบ้ามาถวายถึงกุฏิคุณ โยมนี่ก็แสบจริง เออ
นำยาบ้ามาถวายถึงกุฏิตอนแรกนะอาตมาก็ไม่กล้ารับนะฮะ
เพราะกลัวอาบัติแต่โยมไก่เนี่ยพยายามชักชวน
แล้วก็เอาอุปกรณ์การเสพมาถวายให้ด้วย อุ้ย
อาตมาเป็นคนขี้เกรงใจ และไม่อยากขัดศรัทธาโยม อ้อ ค่ะ
เลยรับไว้รับไว้แล้วไงต่อล่ะรับไว้แล้วเอามาเสพ
แต่ไม่ได้เสพทุกวัน ถ้าได้รับถวายก็จะเสพ เอา
ถ้าวันไหนไม่ได้รับถวายก็ไม่เสพ แล้วบอกด้วยว่ายังไม่ได้ติดใช่ไหม
ก็ยืนยันว่าไม่ติด โอ้โหฟังแบบนี้นะคุณ หรอ
เกาหัวเลยค่ะดิฉัน เออนี่นายธวัชชัยเขาอุตส่าห์จะเลิกยา
ไปบวชนะฮะครองพระเหลืองปรากฏโยม
มาถวายถึงในกุฏิโอ้ยตายแล้วนะฮะ
ด้านพระอธิการทองดีนระเทโวนะครับท่านเจ้าอาวาสที่เป็นผู้แจ้งเนี่ยนะฮะ
ให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบท่านบอกว่าพระรูปนี้นะ
พระธวัชชัยซึ่งตอนนี้เป็นนายธวัชชัยแล้วนะฮะ
ก็ได้มาจำวัดแห่งนี้ สี่ ปี ช่วงหลังมีพฤติกรรมผิดปกติ
ไม่ออกไปบินทบาทนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ย
ถ้าให้ไปบินทบาทไม่ไปนะแต่ออกไปจากวัดไปทำอะไรไม่รู้
กลับก็ไม่เป็นเวลาแล้วพอกลับมาถึงเก็บตัวอยู่ในกุฏิ
ทางเจ้าอาวาสก็กลัวว่าจะทำเรื่องเสื่อมเสียให้ศาสนาก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ
แบบว่ามันผิดสังเกต เดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่ไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้เรื่อง
ไปเรื่อยๆ บางทีก็สามทุ่มสี่ทุ่มยังไม่ขึ้นมานอน
ทีนี้ฉันข้าวเสร็จก็อาบห้อง อยู่ในห้อง ในห้องทำไมอยู่ในห้องกันนู่นแหละ
ไปข้างนอกเนี่ย ไปตามป่าตามอะไรไปเรื่อยๆไป
ตำรวจตามหานายไก่หน่อยอายุสามสิบปี นะฮะแหมทำความดีหนักเลย ใช่
เอายาเสพติดมาถวายแม่จริงเลยนะฮะก็ต้องตามต่อแหละครับ
ตำรวจว่านายไก่เอายาเสพติดมาจากไหนอย่างไรนะฮะ